มาดูเรื่องราวของคุณแตงโมนิดาซะหน่อยฮะ
ล่าสุดเนี่ยกลุ่มเพื่อนเขา มีการไลฟ์ขายของกัน อ่าฮะ
แต่ทีนี้ทั้งหมดถึงขนาดมองหน้ากันเลิกลักเลยอะ
เวอกันหมดเลยเพราะเกิดอะไรขึ้นดูครับ

ทองคำหนึ่งบาทนะอีกหนึ่งรางวัล
ทองหนึ่งสลึงอีกสี่สิบรางวัล
ทองหนึ่งสลึงคือแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยสี่สิบรางวัลน่ะเอออุ๊ย บอกครูอาจารย์หรือยัง

ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นวันพระใหญ่

ทั้งคุณแอนนาคุณโมอามีนาแล้วก็คุณฮิปโปนะฮะ
ถึงขนาดต้องหยุดไลฟ์เลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ย

ซึ่งไม่แน่ใจว่าหมายถึงคุณแตงโม
เพื่อนสนิทที่ล่วงลับไปแล้วหรือเปล่านะครับ

วันที่พวกเขาไลฟ์กันเนี่ยคือวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมา

เดี๋ยวจะไปหาคุณแตงโมที่ท่าน้ำ
แต่ประเด็นคือมีคนมาเตือนพวกเธอว่า

เพราะถ้าไปเนี่ย มันจะไม่ได้เจอแค่คุณแตงโมสิ

โดยที่ไม่ได้บอกกล่าววิญญาณคุณตังโม

คุณแตงโมเป็นคนรักษาสัญญา
แล้วเชื่อว่าไอ้ไฟที่กระพริบกระพริบเมื่อกี้ตอนไลฟ์อะ

ไม่ไปตามไม่ไปหาตามที่บอกกันไว้ครับ
หลังจากนั้นทุกคนก็เลยยกมือไหว้เลยฮะ
ปิดไฟครับโดยเชื่อว่าคุณตังโมน่าจะเข้าใจแหละ
ว่าที่พวกเขาไม่ได้ไปมันเป็นวันพระใหญ่

ส่วนเรื่องรถกู้ภัยที่เพื่อนสั่งทำในนาม
ของคุณตังโมเพื่อเตรียมจะมอบให้กับมูลนิธิ
ล่าสุดล่าสุดก็คือคุณแอนนา
เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ใช่แล้ว ติดกล้องหน้ารถแล้วนะ
ข้างในก็ตกแต่งเป็นสีชมพูแบบนี้เลยแล้วก็มีภาพ
คุณแตงโมอยู่ที่ข้างรถด้วยนะครับเขาบอกเหลือเก็บนี่ภาพ
คุณแตงโมนะสวยเชียว เหลือเก็บรายละเอียดประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็ครับ
จะสามารถส่งมอบให้กับมูลนิธินำไปช่วยชีวิตประชาชนได้ตาม
เจตนารมณ์ที่เพื่อนต้องการจะทำแบบนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วน
กุศลให้กับคุณแตงโมนะครับ เพราะว่าจะเป็นรถกู้ภัยภัทร
ธิดานะ นะครับ คุณผู้ชม ใช่แล้ว